ไปดูเรื่องราวของสนามนะครับที่จะใช้เป็นสังเวียนในการฟาดแข้งของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียครับ
ความคืบหน้าของการจัดการการฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบ สี่สิบ ทีมสุดท้ายโซนเอเชียในปีนี้
ทีมชาติไทยนะครับมีโปรแกรมจะลงสนามเล่นในบ้านนะครับ
นัดก็คือนัดแรกวันที่ห้ากันยายนและพบกับทีมจากโถที่สอง
ส่วนนัดที่สองจะพบกับทีมจากโถที่หนึ่งในวันที่สิบห้าตุลาคมครับ
โดยความคืบหน้าล่าสุดในเรื่องของสนามนะครับ

ว่าขณะนี้ทางสมาคมได้เตรียมแผนที่จะไปแข่งขันที่สนามตินสุรานนท์
และถือว่าเป็นการทดสอบความพร้อมของสนาม
ของการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีในครั้งนี้ด้วย
ส่วนตัวแล้วก็มั่นใจว่าสนามแห่งนี้นะครับพร้อมสำหรับการจัดการแข่งขันในนัดแรกคือวันที่ ห้า กันยายนเนื่องจากเหลือแต่บางสิ่งเท่านั้นที่ต้องปรับปรุงแล้วก็เหลืออีกไม่มากที่จะต้องปรับปรุงให้สมบูรณ์นะครับ
แต่หากกระบวนการปรับสนามเป็นไปตามกำหนดเป็นไปตามแผนก็จะใช้สนามตินลสุรานนท์เป็นรังเย่าในเกมนี้ครับ
สำหรับการจับสลากการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกรอบ สี่ ที อ่า สี่สิบ ทีมสุดท้ายโซนเอเชียนะครับก็จะมีขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ที่สำนักงานใหญ่ เอฟ ซี ประเทศมาเลเซียเวลา สิบหกนาฬิกาตามเวลาของไทย โดยทีมชาติไทยนั้นถูกจัดให้อยู่ในโถที่ สาม ของการจับสลากนะครับ
ความขึ้นไหวของการแข่งขันฟุตบอลซีเกมสองพันสิบเก้านะครับที่จะแข่งขันในช่วงปลายปีขณะนี้มีแนวโน้มว่า
ฟิลิปปินส์เจ้าภาพนะครับอาจจะเตรียมการในเรื่องของสนามการแข่งขันไม่ทันครับจนทำให้เหลือสังเวียนหลักสำหรับการแข่งขันฟุตบอลเพียงสนามเดียว
เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับรายงานจากสื่อในประเทศฟิลิปปินส์ระบุว่าเจ้าภาพก็ได้กำหนดสนามการแข่งขันฟุตบอลชายเอาไว้เพียงหนึ่งสนามและฟุตบอลหญิงหนึ่งสนามนะครับ
หลายฝ่ายเป็นกังวลครับว่าอาจจะส่งผลกระทบในหลายประการนะครับ
เช่นเรื่องของสภาพสนามที่อาจจะบอบช้ำมากจนเกินไปเพราะว่ามีหลายเกมที่ต้องแข่งในสนามเดียว
และอาจจะมีผลต่อเกมในนัดสุดท้ายที่ทีมในสายนั้นจะต้องลุ้นเข้ารอบคือ
ถ้าไม่ได้แข่งพร้อมกันเนี่ยมันก็จะมีความได้เปรียบเสียเปรียบในการลุ้นเข้ารอบนั่นเองนะครับ
แต่หากมีเพียงสนามเดียวก็น่าจะเป็นสิ่งที่ลำบากสำหรับทุกทีมนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องรอการชี้แจงของเจ้าภาพฟิลิปปินส์ต่อไปครับ